สวัสดีค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ คงไม่มีข่าวไหนสั่นสะเทือนได้เท่ากับกองทัพเมียนมาก่อรัฐประหาร
ยึดอำนาจจากรัฐบาลองซานซูจี ซึ่งเกิดขึ้นเมื่อวันจันทร์ที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี้เองค่ะ
ซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะทำให้ประชาชนเมียนมาส่วนใหญ่ต่างรู้สึกท้อแท้แล้วก็หวาดกลัวค่ะ
เพราะตลอดหลายปีที่ผ่านมานะคะพวกเขานั้นฝากชีวิตไว้กับเธอเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์
ซึ่งทุกคนต่างก็ทราบกันดีค่ะว่า อองซานซูจี ผู้นำพลเรือนคนนี้
เป็นที่ชื่นชอบแล้วก็ได้รับการนับถือราวกับไอดอลมาตั้งแต่ก่อนจะกลับมามีอำนาจอีกครั้งในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมานี้ค่ะ
แม้ในยามที่เธอถูกกักบริเวณให้อยู่แต่ภายในบ้านพักนะคะเป็นเวลานานมากกว่า สิบห้า ปี
ก็ไม่ได้ทำให้ความยกย่องในตัวเธอนั้นลดลงเลยค่ะ แน่นอนว่าหลังจากเธอนะคะ
ถูกปล่อยตัว แล้วก็ลงสู่สนามการเลือกตั้งทั่วไปของเมียนมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
และขึ้นเป็นรัฐบาลตามคาด ซึ่งนั่นก็ถือว่าเป็นการปิดฉากทศวรรษท็อปบูธค่ะ
แต่แล้วค่ะการเดินทางของเธอก็หยุดชะงักลงอาจเป็นผลมาจากการเลือกตั้งทั่วไป
ที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ
แต่นั่นค่ะกลับกลายเป็นเชือกพันธนาการมัดตัว อองซานซูจีถูกกักตัวอีกครั้งค่ะ
พร้อมกับมีรายงานข่าวข้อกล่าวหาว่าเธอนั้นครอบครองเครื่องรับส่งวิทยุมือถือโดยไม่ได้รับอนุญาตค่ะ
และนั่นค่ะเมียนมากลับไปอยู่ใต้ท็อปบูธอีกครั้งภายใต้การประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินหนึ่งปีค่ะ
คำถามก็คือประชาธิปไตยในเมียนมาหากไม่มีองซานซูจีจะเป็นอย่างไร
ก่อนอื่นนะคะต้องยอมรับในความจริงที่ว่ากองทัพค่ะไม่เคยสูญเสียอำนาจในการควบคุมเมียนมา
แม้จะมีการปฏิรูปประชาธิปไตยในช่วงหลายปีที่ผ่านมาก็ตามนะคะ
ตัดมาดอค่ะคำนี้ก็คือคำเรียกอย่างเป็นทางการของกองทัพทุกเหล่าทัพของเมียนมา
ได้กลายเป็นผู้ควบคุมประเทศอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ
โดยต้นเหตุของรัฐประหารครั้งนี้ค่ะ มาจากคำกล่าวหาของบรรดานายพล ที่บอกว่าการเลือกตั้งทั่วไปของเมียนมาเมื่อปลายปีที่แล้ว
ส่อทุจริตค่ะ พบปัญหาเกี่ยวกับรายชื่อผู้ลงคะแนนเสียงในหลายพื้นที่
และแม้ว่าคณะกรรมการการเลือกตั้งนะคะจะออกมาระบุว่า
ไม่พบหลักฐานที่จะสนับสนุนคำกล่าวอ้างของกองทัพเลยแม้แต่นิดเดียว
รวมถึงคำยืนยันจากผู้สังเกตการณ์ภายในประเทศแล้วก็ต่างประเทศว่า
ไม่พบความผิดปกติในการเลือกตั้งแต่อย่างใด แต่ทางกองทัพค่ะ
ก็ยังย้ำว่ามีการร้องเรียนจากประชาชนในหลายพื้นที่จากเรื่องนี้จริงค่ะ
และจากการเพิกเฉยของรัฐบาลองซานซูจีนี้นะคะก็ทำให้ตัดมดอค่ะ
ต้องตัดสินใจดำเนินการขั้นเด็ดขาด เมียนมาค่ะประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินเป็นเวลาหนึ่งปี
พร้อมกับคำมั่นสัญญาจากผู้นำกองทัพนะคะว่าจะจัดการเลือกตั้งทั่วไปใหม่อีกครั้ง
ซึ่งนั่นยังไม่แน่ชัดนะคะว่า อองซานซูจีและก็พรรค เอ็น แอล ดี
จะได้รับอนุญาตให้ลงสนามเลือกตั้งนี้ด้วยหรือไม่ค่ะ และถ้าสุดท้ายนะคะ เธอไม่ได้โอกาสนั้น
อย่างที่บอกในตอนต้นค่ะ อองซานซูจีคือไอดอลของชาวเมียนมา
ซึ่งครั้งหนึ่งค่ะประธานาธิบดีสหรัฐบารักโอบามานะคะ
เคยเปรียบเธอว่าเป็นดวงประทีปแห่งความหวังค่ะ หลังจากได้รับรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่
อีกทั้งตลอดที่ผ่านมาค่ะเธอยังถูกยกย่องว่าเป็นไอคอนด้านสิทธิมนุษยชนด้วย
ที่มีบทบาทคล้ายคลึงกับมหาตมะคานธี แล้วก็เนลสันแมนเดลาค่ะ
แต่การเป็นไอคอนแห่งสิทธิมนุษยชนของเธอนะคะก็มีอันให้ต้องแคลงใจในเวลาต่อมาค่ะ
นั่นก็เพราะว่าเธอล้มเหลวในการผลักดันการปฏิรูปรัฐธรรมนูญค่ะ
แน่นอนว่าเมื่อทำตามสัญญาไม่ได้นะคะก็ย่อมสร้างความไม่พอใจให้กับประชาชนเมียนมาที่เลือกเธอมา
นักกิจกรรมค่ะออกมาเย้ยหยันว่าภายใต้การเฝ้ามองของเธอนะคะ
รู้ไหมว่าเสรีภาพของพลเมืองกำลังถูกกัดกร่อนทีละน้อยทีละน้อย
และที่สร้างความเจ็บปวดให้กับประชาชนเมียนมามากที่สุดนะคะ
ก็คือการที่องซานซูจีค่ะเลือกปกป้องทหารจากเหตุการณ์โรฮิงญาเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ
โดยองค์การสหประชาชาตินะคะหรือ ยู เอ็น ได้ลงความเห็นว่า
การกระทำอันรุนแรงต่อโรฮิงญาโดยตัดมดอนั้นมีเจตนาฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ค่ะ
แต่องซานซูจีก็ได้ยืนการปฏิเสธต่อข้อกล่าวหานั้นค่ะ ซึ่งนั่นนะคะ
ก็ทำให้ประชาชนเมียนมารู้สึกเหมือนถูกทรยศ พวกเขาค่ะ
มองว่าการกระทำของเธอนะคะเป็นการทรยศอย่างน่าขายหน้าที่สุดค่ะ
ทั้งที่ครั้งหนึ่งค่ะเคยเป็นเกียรติแล้วก็ศักดิ์ศรีที่เธอเคยยืนหยัดต่อสู้
และแม้ว่าเวลานี้นะคะจะมีประชาชนเมียนมาออกมาต่อสู้เรียกร้องประชาธิปไตย
แล้วก็มีการต่อต้านรัฐประหารมากมายค่ะแต่บรรดานักกิจกรรมนะคะ
ต่างก็บอกว่าการออกมาประท้วงครั้งนี้นะคะ
ไม่ได้หมายความว่าพวกเขาให้การสนับสนุนอองซานซูจีค่ะ
แต่เป็นการออกมาปกป้องความถูกต้องเพื่อประเทศของเขาเอง
อย่างไรก็ตามค่ะปฏิเสธไม่ได้นะคะว่ายังมีประชาชนเมียนมาอีกหลายคน
แล้วก็หลายรุ่นทีเดียวที่ยังเชื่อมั่นว่าอองซานซูจีคือความหวังเดียวของ
ประชาธิปไตยในเมียนมา ซึ่งนักกิจกรรมรุ่นใหม่ของเมียนมาค่ะ
ก็มองว่าประชาธิปไตยในเมียนมากำลังมีการเปลี่ยนแปลงค่ะ
หลายคนนะคะต้องการก้าวไปข้างหน้าโดยปราศจากการผูกโยงกับองซานซูจี
แล้วก็ต้องการหยุดยั้งลัทธิบูชาบุคคลที่ฝังรากลึกอยู่
พวกเขาค่ะต้องการประชาธิปไตยที่แท้จริงนำโดยประชาชนจริงๆ
ไม่ใช่ใครคนใดคนหนึ่งหรือกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งค่ะ เพราะพวกเขามองไปไกลเกินกว่าอองซานซูจีแล้ว
และการจับกุมเธอในครั้งนี้นะคะก็เหมือนเป็นการปลุกค่ะปลุกให้ประชาชนเมียนมาให้ตื่นมารับรู้บทเรียนที่ว่า
ประชาธิปไตยของเมียนมาไม่ควรฝากไว้กับใครคนใดคนหนึ่งแต่ควรฝากไว้กับโครงสร้างทางการเมืองค่ะ
ซึ่งนี่ก็อาจจะเป็นข้อหนึ่งนะคะที่ใกล้เคียงกับประเทศไทยแต่อย่างน้อยค่ะ